ทีนี้มาดูเหตุการณ์คุณพระช่วย

เป็นเหตุการณ์กู้ภัยเขาสังกัดเดียวกัน

กู้ภัยส่วนหนึ่งก็อยู่ที่วัดบึงทองหลางประจำจุดนี้

เขาอยู่ที่ใต้ทางด่วนปรากฏว่าเขามีการมาทวงกัน
ทวงไฟไซเรนที่ติดรถนะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยนะก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ตะลุมบอลกันแบบนี้นะพระเข้ามาช่วย
ที่ฉันบอกว่าคุณพระช่วยเนี่ยเห็นไหม

แต่คุณพระก็ช่วยไม่ได้เพราะคุณพระก็เจ็บเหมือนกันนะคะ

ใช่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างมูลนิธิกู้ภัยสังกัดหนึ่ง

จุดบริการประจำจุดของเขาก็คือ
วัดบึงทองหลางเขตลาดพร้าวกรุงเทพ
จู่ก็มีกู้ภัยสังกัดเดียวกัน
แต่ประจำคนละที่ขับรถกระบะ
ขับรถตู้ที่มีตราสัญลักษณ์ของมูลนิธิเข้ามาสองคันก่อน
หลังจากนั้นคนในรถค่ะลงมาเจรจาตกลงอะไรสักอย่าง
แต่สุดท้ายคาดว่าทั้งสองกลุ่มน่าจะเคลียร์กันไม่ลงตัว
ก็เลยทำให้เหตุการณ์เนี่ยบานปลายอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
คนที่เจ็บหนักสุดเนี่ยชื่อว่านายเพียว
เป็นกู้ภัยประจำจุดวัดบึงทองหลาง
คือศีรษะแตกเลือดออกในตาตาบวมปวดปูดบวม
จากการถูกทำร้ายด้วยท่อนเหล็กท่อนไม้แล้วก็เก้าอี้เก้าอี้พลาสติกของวัด
ทีนี้จากการสอบถามคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือชื่อว่านายไอซ์
ในไอซ์เนี่ยนะเป็นกู้ภัยสังกัดเดียวกันกับคนเจ็บครับ
แต่ปัจจุบันในไอซ์นั้นได้ย้ายไปประจำจุด
ที่บริเวณใต้ทางด่วนบริเวณถนนลาดพร้าว
ก่อนหน้านี้ในไอซ์เนี่ยเขายืมไฟไซเรนติดรถกู้ภัยไป
ราคาของไฟเนี่ยแปดหมื่นนะซึ่งเป็นของในเพียว
แต่พอถึงกำหนดอ้าวไม่ยอมคืนกลับบ่ายเบียงก็เลยโมโหขึ้นมา
กระทั่งวันที่เกิดเหตุในไอซ์มาถึงจุดวัดบึงทองหลาง
เพื่อไปเจรจากับนายเพียวขอคืนเถอะนะฮะ
แต่ว่าทางด้านของในเพียวกลับพาเพื่อนมาอีกสองคันรถหรือประมาณสิบคน
พอมาถึงกลุ่มของในไอซ์ก็ลงมากระชากเสื้อของในเพียแล้วก็รุมทำร้ายเลย
ระหว่างนั้นก็มีพระรูปนี้เข้าไปช่วยห้ามแต่กลุ่มคู่อริก็ไม่หยุดแล้วครับ
แล้วก็พูดจาบอกกับพระว่าเรื่องนี้พระไม่เกี่ยวนะ
เข้ามาเต็มแล้วก็เลยตามมาเต็มมากเลยแล้วก็มาปิดปิดถนนปิดปิดทางเข้าออกของวัดบึงทองหลางไว้ครับแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่าใครที่เป็นพวกไอ้เพียวเล่นแม่งให้หมดเลย ซึ่งก็คือเพียวก็คือเพื่อนผมที่ที่บาดเจ็บอยู่ นะครับทำร้ายผมอะเนาะแล้วก็จะ ลักพาตัวผมไปทำร้ายต่อที่อื่น โดยการบังคับให้ผมเนี่ยถอดชุด มูลนิธิออก เหลือแต่บ็อกเซอร์ตัวเดียวครับ
แล้วก็จะเอาก้อนหินก้อนใหญ่ครับมาทุบผมเพื่อที่จะลากผมขึ้นรถตู้ไป
แต่พอดีว่าทางหลวงพี่มาพอดี หลวงพี่ท่านนั้นชื่อหลวงพี่หลอ
ผมก็เข้าไปกอดท่านท่านก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ผมก็ได้แต่บอกว่าหลวงพี่ช่วยผมด้วยหลวงพี่ช่วยผมด้วย
อย่าให้เขาเอาผมไป
ทีนี้เราไปสอบถามชาวบ้านในระแวกนั้นแหละค่ะ
เขาบอกว่าเดิมทีเดียวนะจุดที่ทำการของกู้ภัย
ที่อยู่ในวัดบึงทองหลางจุดนี้มันอยู่ที่ประตูทางออกของวัด
เดิมทีเดียวในยุคคอสชทหารประจำจุดนี้
แต่หลังจากที่คอสชหมดไปทหารก็กลับกลมกองค่ะ
ก็เลยทำให้ตรงนี้เป็นที่ทำการของกู้ภัย
แต่เมื่อเข้ามาแล้วก็มาทะเลาะกันทำให้ทรัพย์สินของวัดเนี่ยเสียหาย
พระก็ได้รับบาดเจ็บหลังจากนี้จะไม่ให้กู้ภัยเข้ามาตั้งจุดบริการ
ในวัดอีกต่อไปส่วนกู้ภัยที่บาดเจ็บนะคะ
ตอนนี้ได้ไปแจ้งความเอาผิดกับกลุ่มคู่อริ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอตำรวจเรียกตัวคนที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะส่วนที่สำนักงานมูลนิธิ
ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิตอนนี้ได้มีการเรียกตัวนายเพียว
และกลุ่มที่ประจำจุดวัดบึงทองหลางไปสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นแล้ว
ส่วนกลุ่มนายไอซ์ฝั่งคู่กรณีได้อ้างกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิบอกว่า
ถูกกลุ่มนายเพียวหาเรื่องก่อนก็เลยป้องกันตัวค่ะ